อีกหนึ่งคดีใหญ่เป็นมหากราบนั่นก็คือเรื่องของหญิงไก่นั่นเอง
อย่างที่บอกว่าพอน้ำลดต่อผุดได้รู้
เกี่ยวกับข้อมูลต่างเพิ่มเติมขึ้นมามากมายเลยนะคะ
ส่วนทางด้านทนายค่ะทนายสงการ

ว่ากรณีนี้มีข้าราชการเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เตรียมที่จะสอบกรณีที่พบว่า
หญิงไก่มีการแจ้งความดำเนินคดีกับลูกจ้าง
แล้วคดีต่างทั้งเก้าคดีมีความผิดปกติ
รวมถึงพร้อมสั่งตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้เปิดเผยนะคะถึงความคืบหน้า
การติดตามคดีของนางมนตายกรัตนการหรือว่าหญิงไก่

กรณีแจ้งความดำเนินคดีกับอดีตลูกจ้างค่ะ
บอกว่าขณะนี้ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
การทำหน้าที่ของอดีตพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลประชาชื่น
จำนวน ห้า นาย ที่เป็นผู้ทำคดีของหญิงไก่
ว่ามีการดำเนินการไปด้วยความถูกต้องหรือไม่
และเบื้องต้นนะคะก็พบว่าสำนวนบางส่วนมีความผิดปกติจริง
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้นะคะ

ก็จะมีการพิจารณาลงโทษสถานเบาค่ะ
แต่ถ้าพบว่ามีการละเลย
ก็จะต้องพิจารณาลงโทษตามขั้นตอน
อย่างไรก็ตามจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน
สังคมให้ความสนใจจึงต้องทำเรื่องนี้อย่างรอบคอบค่ะ
ขณะที่การสอบสวนคดีแจ้งความเท็จ
และแอบอ้างเบื้องสูงของกองปราบรามนั้น

ซึ่งตัวเองก็ได้เรียกมาสอบถามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยเน้นในเรื่องของการทำสำนวนว่าเป็นไปอย่างครบถ้วนหรือไม่สำหรับในส่วนของการที่หญิงไก่แอบอ้างว่ามีนายตำรวจ
ชั้นผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังในการดำเนินคดีกับลูกจ้าง จากการตรวจสอบแล้วค่ะ ไม่พบว่าเป็นนายตำรวจนายใด

ดังนั้นหลังจากนี้ก็จะต้องมีการรอการตรวจสอบก่อน
พร้อมยืนยันนะคะว่าจะทำคดีนี้อย่างโปร่งใส

คือจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายแหละนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนทางด้านทนายสงการอัจฉริยทรัพย์ทนายความ

เตรียมที่จะนำเอกสารหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ
มอบให้กับพนักงานสอบสวนกองปราบราม
พร้อมกับร้องทุกข์กล่าวโทษ
เพื่อให้ตรวจสอบพฤติกรรมของกลุ่มบุคคลอื่น
ที่เป็นข้าราชการรวมถึงไม่ได้เป็นข้าราชการ

นายสงการออกมาเคลื่อนไหวทุกวัน
มีทั้งกลุ่มที่หนึ่งเป็นข้าราชการ
ก็คือเป็นตำรวจสนประชาชื่น
ทนายสงการบอกว่าน่าจะมีส่วนผัวพันกับคดี
มีส่วนที่จะทำให้คดีพลิกแพลงได้
กับสองคือกลุ่มคนที่ไม่ใช่ข้าราชการ
วันนี้ต้องรอดูว่าทนายสงการ
จะเอาข้อมูลของใครมาเปิดเผยอีก

ส่วนวันพรุ่งนี้ทนายสงการก็บอกว่า
จะเดินทางไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาน

หลังจากพบว่ามีตำรวจระดับศัลยบัตรสองนาย

สังกัดสนประชาชื่น
ก็บอกว่าเป็นผู้ดูแลกิจการคาแคร์
และดูแลศูนย์รับจัดหางานให้กับหญิงไก่
รวมถึงตำรวจเป็นคนจ่ายเงินเดือนให้กับแม่บ้าน
โดยเฉพาะนางสุกรยาสิริม่วง

บอกว่ายศร้อยตำรวจโทนี่แหละ

ได้รับมอบหมายจัดสรรเรื่องเงินเดือน
ได้ดูคาแคร์ที่เป็นธุรกิจของหญิงไก่
แล้วก็ที่เป็นหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐที่เป็นภาพข่าว

คุณถือว่าเป็นหนึ่งในหลักฐานที่เป็นภาพถ่าย
บอกว่าหญิงไก่ชอบอวดอ้าง
รู้จักสนิทสนมสถาบันมักอวดอุตริ

ก็เลยมีผู้หลงเชื่อก็หมอบคลานเข้าไป
แล้วก็นอกจากนั้นในวันที่เปิดบริษัท
หญิงไก่ได้อ้างว่าจะมีเจ้านายชั้นผู้ใหญ่

ให้ตำรวจสนประชาชื่นที่รับผิดชอบพื้นที่

แต่ถึงเวลากลับไม่มีใครมาตามที่กล่าวอ้าง

หญิงไก่ได้แอบอ้างสาบันเบื้องสูง

แล้วก็ให้หมอบกราบคลานเข่าเข้าหาตลอดเวลาเช่น
นี่แหละคุณเป็นพยานที่ออกมาเปิดเผยข้อมูล
ช่วงระหว่างปี ห้าห้า ปี ห้าหก แล้วก็ปี
ห้าแปด ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่อง
การแอบอ้างเจ้านายในสถาบันเบื้องสูงนะคะ
ทนายสงการก็บอกว่าข้อมูลทั้งหมด

พงศพัฒนพงษ์เจริญรองผบตรไปแล้วนะคะ
ท่านก็รับปากว่าจะดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้

ถ้าพบว่ามีมูลก็จะดำเนินคดีทันทีเลย นะ

แล้วบอกว่าเป็นคนสนิทจริงของหญิงไก่ด้วย เป็นคนขับรถ

แล้วก็บอกว่าถูกดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบมาเอาตัวไป
แต่ทีนี้จากการไปตรวจสอบคุณ
ลูกจ้างเขาให้ข้อมูลแบบนี้ว่าตอนพาตัวไป
หญิงไก่เป็นคนพาตัวไปแล้วก็หายไปอย่างลึกลับ

ก็ไม่พบว่าถูกดำเนินคดีอยู่ที่สอนอนไหน
หรือว่าถูกจองจำอยู่ที่เรือนจำไหน

รวมถึงมีเรื่องของการย้าย เข้ามาอยู่ที่บ้าน
ก็คือย้ายเข้ามาอยู่ในทะเบียนบ้านของหญิงไก่

ห้าสอง ย้ายออกไป สิบเก้า มีนาคมปี ห้าห้า
ดูมันมีเงื่อนงำดูมันมีอะไรที่แบบไม่ตรงกับข้อมูลที่ให้มานะคะ